คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปเรื่องของเพลิงไหม้
แล้วคราวนี้เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะโรงพยาบาลปากพนังค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้ห้องฉุกเฉิน
ขนย้ายผู้ป่วยกันโกลหนเลยนะคะ
แล้วควันเนี่ยพวยพุ่งออกมามากมายขนาดนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันนี้แหละคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุนะคะก็รีบเดินทางไปเลยค่ะ
แล้วต้องมีการระดมรถน้ำดับเพลิงไปถึงสามคันค่ะ

ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลปากพนาที่ห้องฉุกเฉินชั้นหนึ่ง
เห็นว่ามันมีไฟกำลังลุกไหม้ตรงตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าในห้องเอ็กซเรย์

คุณผู้ชมดูนะแล้วตรงนั้นมีคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องฉุกเฉินนั่นแหละ
พยายามทุบอะไร ใช่ค่ะ
แล้วก็มีควันไฟฟุ้งไปทั่วเลย
เจ้าหน้าที่ทั้งหมอพยาบาลเอง
ต้องช่วยกันระดมขนย้ายผู้ป่วยออกจากห้องฉุกเฉินอย่างโกลาหลนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพยายามดับไฟก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง

โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
ก็พบว่าตรงบริเวณตู้ควบคุมระบบไฟฟ้า

มูลค่าความเสียหายเนี่ยประเมินไม่ได้เลยนะคะ

สาเหตุเบื้องต้นนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานบอกว่า

ตรงเครื่องที่มันไหม้นี่แหละเครื่องเอ็กซาเรย์
เดี๋ยวต้องหาสาเหตุที่แท้จริงต่อค่ะ
ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น นะ นะครับ ใช่ ค่ะความวุ่นวาย เกิดขึ้น